ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและพัฒนากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ทำไมล่ะคะ อ้าวก็เพราะว่าวันนี้นะคะ
เป็นวันของเชฟกระทะหล่อ หล่อใจละลายอะ พูดถึงนะทำเนียบเชฟ
หล่อมากมียอมมาก รวมตัวเชฟแบบหน้าตาดี ฝีมือเยี่ยมทั่วฟ้าเมืองไทยเข้ารายการ
เยี่ยม เข้ามารายการเราไม่ขาดสายเลยว่าแต่

เป็นใครคะ วันนี้แม่คะกาวขอ request เป็นเชฟเวฟได้ไหม โอ้ยหล่อคนนี้ดี

มูกสวยแล้วก็น่ารักมากๆอยากจะ ตาตาก็น่ารักเวลานางยิ้ม

ผู้หลงรักการทำอาหารฮ่องกง
เจ้าของธุรกิจร้านลิตเติ้ลฮ่องกง
นักร้อง พิธีกร นายแบบนักแสดงที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล
สัปดาห์นี้เชฟเวฟเชฟลูกครึ่งจีนมาเลเซีย
ได้กลับมาทวงบันลังกระทะหล่อด้วยความสามารถล้วน
ที่พกพาทั้งตำแหน่งเชฟ เจ้าของธุรกิจ นักแสดง นักร้อง พิธีกร
ดีเจ โอ้ยเยอะแยะไปหมด
คนอะไรทำอาหารก็อร่อยมองบ่อยๆก็ละลาย
ความฟินแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว
และวันนี้เชฟของเราจะพกเมนูอร่อยอะไรมาฝากพวกเรานั้น

กลับเข้ามานะคะขอต้อนรับเชฟเว

แล้วดูสิดูสิ สมใจอยากแล้ว
คะแม่ค่ะต้องทำใจหน่อยคุณแม่คุยอวดกับเขาไว้เยอะ
แหมเชฟรู้เปล่าว่าแม่เนี่ยนะโม้มากเลย
ว่าแบบว่าเชฟวันนี้นะดีอย่างนู้นดีอย่างนี้เก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้
คือเรื่องแบบว่าร้านเขาเนี่ย
เรารู้อยู่แล้วแหละว่าร้านเขาดังร้านเขาอร่อย

แต่เราอยากเห็นความสามารถในการแสดงของเชฟบ้าง
เชฟอยู่ในวงการมานานเหมือนกันนะ เออเราต้องแบบ จริง
ขอดูทักษะการแสดงอะค่ะเชฟ อ้าวอยู่กับแบบท่ามกลางสาวสวยนางร้ายขนาดนี้ เอาบทอะไรเอาบทอะไร
เล่นไลน์มาเคยเคยเล่นบทไลน์บ้างไหม?
เคยครับ คือ เฮ้ยจริงเหรอ
คิดบทเดี๋ยวแม่บอกบทให้ ดีให้พี่กาวพี่กาวโชว์ก่อน
แม่บอกบทมา ให้พี่กาวโชว์ เดิน
เดินเข้ามาสองคนนี้เดินเข้ามาในห้องครัวนะ

สองคนนั้น นี่มีอะไรกินบ้างฮะ วัน

ยาวมากเลย ครับแม่ เอาใหม่หิวอะไรมานางอสรพิษ

ตบ ถ้าตบฉันเดี๋ยวฉันจะจูบ

เดี๋ยวฉันจะจูบ ได้
น่ากลัวนะ

พิษส่องและสายตาลายเนี่ยได้

ไม่ใช่เรื่องการแสดงค่ะแม่
เราจะมาคุยเรื่องความเป็นเชฟของเขาบ้าง

วันนี้นะครับสำหรับสาวนะครับเราเตรียมเป็นเมนูของหวานนะครับ
ว้าว เป็นเมนูใหม่

มันจะมีถั่วมันจะลาวาได้ไงอะ อ๋อเปลี่ยนไส้เลย อันนี้คือเราเปลี่ยนไส้เลย

ฟิวชั่น พวกนี้ไม่รู้นี่เป็น signature ของร้าน Little Hong Kong

เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาลงมือทำกันค่ะ

มันเปิดออกมาแล้วมันเยิ้มเลยเนอะแม่เนอะ